สนใจนะครับก็คือเรื่องของมิตรภาพระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับ
เอาจริงเนี่ยนะครับมันก็อาจจะมีอะไรมากมายที่ก่อนหน้านี้เป็นปัญหาแต่กีฬานะครับมันเชื่อมสัมพันธ์อยู่แล้ว
แล้วก็ไม่อยากให้พูดถึงเรื่องนี้กันนะครับก็มีรายงานนะครับก่อติดมาจากกัมพูชาทีมข่าวเราชุดใหญ่เดินทางไปถึงแล้วนะครับ
แล้วก็คุณทันทัศน์วิคุณทันทัศน์วินิมานนท์ก็ไปเก็บรายละเอียดมาให้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับบรรยากาศที่นั่นแฟนๆกีฬากัมพูชาก็น่ารักจริงๆครับ
ท่านทูตไทยในกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาก็ขอวอนพี่น้องชาวไทยครับ
งดใช้คำพูดส่อเสียดด่าทอ

เพื่อความปลอดภัยของแฟนกีฬาชาวไทยทั้งหมดครับ
ที่เจ้าภาพกัมพูชาเลือกบรรจุกุลคแมร์ลงแทน
ทำให้เป็นดราม่าของโลกโซเชียลทั้งสองประเทศ

จนทำให้แฟนกีฬาที่จะเดินทางไปเชียร์ทีมชาติไทย

หรือสัญลักษณ์ที่มีคำว่าไทยแลนด์ได้หรือไม่
นายเชิดเกียรติอัฐากรเอกอัครราชทูตไทย
ณกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาให้สัมภาษณ์ว่า
สถานการณ์ในกัมพูชาไม่มีความเกลียดชังไทย
เหมือนในโลกโซเชียลที่มีการโจมตีกันหลายเรื่อง

ทุกคนพร้อมต้อนรับคนไทยอย่างเป็นมิตร

อย่างไรก็ตามท่านทูตไทยในกัมพูชายังบอกอีกว่า
อยากจะให้แฟนกีฬาชาวไทยเชียร์กีฬากันให้สนุก
รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย

หากมีสิ่งยั่วยุอะไรอยากให้แฟนๆมีความอดทนอดกลั้น
งดพูดส่อเสียดยั่วยุไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม
ผมคิดว่าจริงๆแล้วการที่จะมาเชียร์กีฬาที่พนมเปญ
กีฬามันมันมีแพ้มีชนะ
และสิ่งที่หนึ่งสิ่งหนึ่งที่เราไม่ควรลืมคือมีการให้อภัย
หลังจากที่การแข่งขันกันแล้วโดยเฉพาะกีฬาบางกีฬา
ต้องใช้กำลังระหว่างกัน
ก็อาจจะระมัดระวังในเรื่องการใช้คำพูดอะไร

ที่โดยไม่ตั้งใจของเราก็ได้

บรรยากาศในชั้นนี้ก็ยังดีอยู่ครับผม
ผมว่าก็น่าจะดีต่อไปครับ
ร้อยหกสิบสี่ เหรียญทองคือเป้าหมายที่การกีฬาแห่งประเทศไทยวางไว้
และทีมชาติไทยจะคว้าเจ้าเหรียญทองในซีเกมหนนี้ได้หรือไม่

ทันทัศน์ วินิตมานนท์ ข่าวกีฬาไทยรัฐทีวี
รายงานจากกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา